คนร้ายจี้ชิงทองมีอีกแล้วนะครับคราวนี้ใช้ปืนไปจี้ชิงทองจากร้านทองเยาวราชเอเชีย
อยู่ในห้างที่ถนนรัชนะนะครับที่บังปะอินพระนครศรีอยุธยานะครับ
ไปกันสองคนนะฮะนี่ภาพจากกล้องวงจรปิดช่วงเย็นที่ผ่านมาสิบหกนาฬิกาสี่สิบเก้านาที
เดินมาแล้วผู้ชายเสื้อดำและอีกคนนึงเนี่ย ใส่เสื้อเหมือนกับพนักงานส่งอาหาร
คนนี้เดินเข้ามาอีกคนก็อยู่ตรงนู้น
คือพอมาถึงเนี่ย ก็เอาปืนเนี่ยหันไปหาพนักงาน
แล้วบอกให้หยิบสร้อยคอทองคำที่แขวนอยู่ในตู้เนี่ยมาให้นี่
พนักงานก็ส่งไปให้เส้นละสองบาทกับหนึ่งบาทหลายเส้นนะฮะ
รวมแล้วน้ำหนักทองคำได้ไปเนี่ยแปดสิบหกบาท
มูลค่าเป็นเงินก็ล้านกว่าเกือบสองล้าน
จะเห็นอีกคนนึงที่ใส่ชุดพนักงานส่งอาหารเหมือนกับดูลาดเหล่านะ
เห็นไหมคนนี้อาจจะดูเหมือนแบบไม่ได้เข้ามาจี้มาปล้นอะไรด้วยเนี่ย
แต่เหมือนกับดูลาดเหล่า เออมาดูดูเล็งส่องส่อง
ส่วนชุดดำเนี่ยเอาปืนไปจี้ไปขู่พนักงานเห็นไหม
ให้ส่งทองมาให้ อีกคนมาดูเหมือนแบบดูลาดเหล่า

วิ่งออกจากประตูห้างไปอย่างรวดเร็ว ทั้งคู่เลยนี่นี่นี่ ชุดดำนี่
คือถ้าเสื้อส่งอาหารเนี่ยถ้าไม่ได้เกี่ยวข้องจะไปวิ่งกับเขาทำไม
นั่นน่ะสิ หรือยังไงอะ หรือวิ่งหนีคนร้ายเหรอ
นี่เห็นไหมอ่านี่นี่แล้วก็พากันหลบหนีไป สิบหกนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีนะครับ
ร้านทองเยาวราชเอเชียอยู่ที่ห้างสรรพสินค้า
บนถนนโรจนะตะบนสามเรือนอำเภอบังปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ได้ทองคำไปน้ำหนักแปดสิบหกบาทมูลค่านี่ร่วมสองล้านได้
ตำรวจบอกว่าคนร้ายสองคนนี้แน่นอนท่าทางจะมาด้วยกัน
เสื้อพนักงานส่งอาหารคนหนึ่งสวมชุดดำทั้งชุดคนหนึ่ง
ขี่จักรยานยนต์มาจอดที่ลานจอดหน้าห้าง แล้วขึ้นบันไดมาคนละทางนะ
แยกกันขึ้นบันได นะ จากนั้นเนี่ยก็มายืนอยู่แถวหน้าร้านทอง
แล้วคนหนึ่งก็ล้วงปืนขึ้นมาจากกระเป๋าเป้เดินไปหน้าเคาน์เตอร์
แล้วก็ขู่พนักงานให้ส่งทองมาพอได้เสร็จปุ๊บก็วิ่งหนีออกไป
ใช้เวลาก่อเหตุทั้งหมดไม่ถึงห้านาที
เราได้คุยกับผู้เห็นเหตุการณ์คนหนึ่งนะครับ
เห็นจังหวะคนร้ายวิ่งหนีพอดีครับท่านผู้ชมครับ
คือตอนวิ่งก็ถือปืนไปด้วยนะฮะเหมือนกับนี่คมขู่ไม่ให้ใครเข้ามายุ่ง
โอ้โหเดี๋ยวต้องไล่ภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมนะครับ
ตำรวจบอกเพื่อดูเส้นทางการหลบหนีของคนร้ายนะฮะ
นี่จังหวะนี้เห็นไหมเนี่ยถือปืนไปด้วยตลอดเลย